สถานการณ์โควิดสิบเก้ายังเป็นเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ก็อดถามไม่ได้แล้ววันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ไม่รู้ว่าจะมีความหวังเล็กน้อยอะไรกันบ้างหรือเปล่านะฮะ
ก็เจอคนเศรษฐีใหม่เป็นประจำทุกวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวตามหาให้ นะ แต่ดูเรื่องใหญ่ของเรากันก่อนครับทุกผู้ชมครับ ใช่ ค่ะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยณขณะนี้มีผู้ป่วยรอเตียง
รอไปโรงพยาบาลอยู่เยอะในแต่ละวัน มีผู้ชายคนหนึ่งเขาร้องขอความช่วยเหลือมาบ้านอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ใช่ค่ะ
แต่คนที่น่าห่วงที่สุดก็คือแม่ยายของเขาอายุแปดสิบกว่าอืม
คือคุณยายแกนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ร้องโอดโอยทุกวันนะไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับตอนนี้คุณแม่ มีอาการเจ็บปวดข้างใน
ไข้ ไอและมีเสมหะอยู่นอ ตอนนี้ปวดมาก ทุกวันตอน
เช้า ต้องการรถพยาบาลต้องการเตียง ขอความอนุเคราะห์ ขอความ
นุเคราะห์ทุกช่องทางเลยนะครับเบื้องต้นผมได้โทรแจ้ง หนึ่ง
สามสามศูนย์ และก็ส่งข้อมูลทางไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว และโทร
แจ้งศูนย์เฉพาะกิจ ของจังหวัดนนท์เรียบร้อยแล้ว ขอความ
นุเคราะห์ นะครับตอนนี้แกทรมานมาก ผลตรวจแกออกมาเป็นบวก
นะครับ คุณแม่อายุ แปดสิบเก้า ปี ขอความอนุเคราะห์ทุกท่านเลย
นะครับที่มี เตียงที่ไหน ช่วยแจ้งด้วยนะครับขอบพระคุณครับ นี่คุณ
ยาย คุณยายละอองอายุแปดสิบเก้าปีนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคง
รอเตียงอยู่ที่บ้านติดโควิดนะฮะบ้านนี้มีคุณอยู่ห้าคน
เป็นลูกเขยของคุณยายละอองก็อัดคลิปขอความช่วยเหลือผ่านโลกออนไลน์ นะฮะ
ว่าเนี่ยรอเตียงกันอยู่คือบางช่วงเนี่ยคุณยายถึง
ขั้นที่ร้องโอยเนี่ยคุณยายถึงขั้นถามว่าโอ้จะให้รอถึงไหน
ทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

มีอยู่ห้าคนติดโควิดไปสี่นะฮะ
ตามภาพที่เห็นที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ ก็มีคุณก้องเนี่ยที่ไม่ติดนะครับ
มีภรรยาของคุณก้องอายุหกสิบสี่นี่ติดคุณก้องอายุ ห้าสิบแปด
น้องสะพ้ายของคุณก้องอายุห้าสิบเจ็ดนี่ก็ติด
มีหลานชายอายุสิบเก้านี่ก็ติด
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คือคุณยายละออง
เป็นแม่ยายของคุณก้องอายุแปดสิบเก้าปี
ไปตรวจหาเชื้อกันเมื่อสิบสามกรกฎาคม
ผลออกมาสิบห้ากรกฎาคมเมื่อวานนี้

คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

ผู้สื่อข่าวทีมข่าวของเราก็ใส่ชุดป้องกันอย่าง

คุณก้องบอกว่าตัวเขาไม่ติดตัวเขาเนี่ย

เหมือนกับไปเจอกลุ่มเสี่ยงอะไรพวกนี้

ติดนะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้

เพราะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

ติดกันสี่คนจากห้าคนเนี่ยทำยังไง

แล้วต้องอยู่บ้านร่วมกับคนที่ติดโควิด
สิบเก้า อีกสี่คนครับแล้วจะอยู่กันยังไง
นี่โชคดีหน่อยบ้านเป็นสองชั้น
คือบ้านที่มีสถานที่พอแยกกันได้เนี่ย

นี่เหมือนเขาก็พยายามเอาไม้มาทำเป็นฉากกั้นไงฮะ

ชั้นสองนะก็มีน้องสะพ้ายอยู่ห้องนึง

แล้วภรรยาเนี่ยอยู่อีกห้องนึง
เวลาจะหาโค้งหาข้าวให้ทานคุณก้องบอกก็เอามาวางกลางบ้าน

แล้วแยกย้ายกันเข้าห้องช่วงระหว่างรอรถ

มันมีเรื่องดราม่ามากกว่านี้อีก

ถ้าเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นซอยที่ผ่าน

พอแถวนี้เนี่ย

เอาไม้มาตีปิดประตูบ้านเลยนะฮะ เพราะปกติ ไม่ให้เข้าให้ออก
ไม่อยากออกหน้าบ้านก็จะคอยส่งอาหารส่งข้าวส่งน้ำข้าวของต่างฝากใคร

เดียวแล้วก็แบบจะเอาเชื้อโควิดมาแพร่เลยอย่างนั้น
คุณก้องเขาไม่ได้ติดด้วยนะฮะเขาต้องดูแลคนในบ้าน
ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ได้หาเตียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนในบ้านสี่คนนะครับ
แม่ยายกับภรรยาคุณก้องถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสวงอกนะครับ
ส่วนหลานชายกับน้องสะพ้ายถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม ที่ โรงเรียน นนทบุรีวิทยาลัยบุคลากร ทางการ แพทย์
พอรู้ว่ารถจะมารับแล้ว วันนี้ภรรยาคุณก้องก็ออกมานั่งรออยู่นะฮะ
เพราะว่ามีรถจะมารับนี่คุณยายก็มีรถมารับเรียบร้อย
ภรรยาของคุณก้องก็ไม่มีไข้อาการค่อนข้างปกติส่วนหลานนี่ก็ปกติไม่มีไข้เหมือนกัน
แต่แม่ยายนี่หนักเลย นะฮะ แม่ยายหนักค่ะ
ภรรยาคุณก้องวันนี้เราก็ได้สอบถามอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ

ขอบคุณ บุคลากรทางการแพทย์ ได้มารับคุณแม่ ไปโรงพยาบาล นะครับ
ขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ช่วยกันประสาน ขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชน ขอบคุณสาธารณสุข
จังหวัดนนทบุรี คุณยายใส่แมสหน่อย ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
โอ้ย โอ้
อาการทั้งสี่คนในบ้านนะฮะท่านผู้ชมครับก็ได้รับไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
นี่คืออาการของแต่ละคนนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ตอนรับคุณยายไปคุณยายยังร้องโอยอยู่ตลอดเลยนะคะ
แกก็ร้องมาสองสามวันแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่เพิ่งทราบผลเมื่อวานนี้ว่าติดโควิดจริงนะครับ
ก็เหลือคุณก้องยังต้องกักตัวในบ้านอยู่นะครับเพราะว่าผลเบื้องต้นเนี่ยคือตรวจแล้วไม่ติดก็จริง
แต่ก็ถือว่าเสี่ยงนั่นแหละใช่ไหมเพราะอยู่ในบ้านเนี่ยสี่คนติดไปหมด
วันนี้ส่งไปโรงพยาบาลเรียบร้อยก็ต้องกักตัวอยู่คุณคลินก็ไปดูด้านหลังประตู
วันนี้ก็เข้าออกได้แล้วเมื่อก่อนเคยมีคนเอาไม้เนี่ยมาตีปิดเอาไว้เลยนะฮะ
ชาวบงชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็เข้าใจนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยมันก็มีอยู่
แต่เอาไม้ไปติดแต่ตอนนี้เขาก็มาลื้อออกให้เรียบร้อยแล้วอืมอ้าวนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
บ้านหลังหนึ่งในช่วงเวลานี้สถานการณ์โควิดนะครับ